พัทธลุงสถานการณ์น้ำยังไม่ดีนะครับเพราะว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่แล้วก็ไหลแรง
อย่างผู้หญิงคนนี้ขับรถกระบะจะไปสวนปามก็ขับผ่านทุกวันแต่วันนี้ไม่ผ่านฮะ
มิดคันเลยอะ ลงไปแบบโอ้โห คือถ้าไม่ลากขึ้นมาไม่รู้ว่าอะไรตกลงไปอะมิดลึกเลยครับ เนี่ยครับ
เป็นทางข้ามคลองสายบ้านโคกเมาตะบนทะเลน้อยอำเภอควนขนุน
กู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุก็ส่งชุดประดาน้ำลงไป ลงไปดูซิรถกระบะมันอยู่ตรงไหน
แล้วก็ใช้รถลากขึ้นจากคลองดีนะฮะคนขับคือคุณชะลีรัฐอายุสี่สิบเอ็ดปี
หนีออกมาได้อย่างบุดหวิดครับคุณชลีรัตน์เล่าบอกว่าเมื่อเช้าขับรถจะไปสวนปาล์ม
พอถึงจุดเกิดเหตุเธอเห็นแล้วว่าน้ำท่วมแต่ก็ไม่ได้เอกใจ
ก็ผ่านทุกวันแล้วรถกระบะเธอรถยกสูงมั่นใจมาก
เธอคิดว่าก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ครั้งนี้คุณผู้ชมน้ำแรง
แรงกว่าทุกครั้งพอขับผ่านไปดินมันซุดครับ

ใส่เกียร์ถอยแต่เอาไม่อยู่แล้วไหลปืดปืดปืดลงไปฮะ
เธอรีบเปิดกระจกปีนหนีออกมารอดมาได้อย่างบุดหวิดครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะคะบอกว่าคลองโคกเมาน้ำท่วมแบบนี้ทุกปี
คุณผู้ชมคะถ้าขับรถฝากกระแสน้ำแล้วเป็นแบบนี้ก็เจอบ่อยนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครเสียชีวิตชาวบ้านเขาช่วยไว้ทันตลอด
อย่างสองสามวันก่อนก็มีมอเตอร์ไซค์ถูกน้ำพัดตกคลอง

อันนี้ก็ต้องระวังนะคะคือใต้น้ำเราไม่เห็น
มันดินมันแช่น้ำอยู่มันอาจจะซุดหรือมันจะอะไรด้วยนะคะ
ก็ก่อยไล่ลงไล่ลง มันมันค่อยๆสุดอะดึงกันเลยใส่ใส่ ใส่เกียร์โฟวิวดึงไปทีนี้มัน มันไม่ขึ้นแล้วมันก็ค่อยไล่ลงไล่ลง มันมันไล่ไปเลยดึงอีเลี้ยวไปทางนู้น ไม่ไม่ เขาว่าเมื่อมันสำรวจก็คือวัวปักลงไปแล้วนะพี่ ก็คือวัวปักลงไปแล้วนะพี่ อ๋อจะกลับบ้านตอนนั้นใช่ไหม กล้าไปกล้าไป แต่ก็ไม่ได้บอกไง อ๋อไม่
แต่โชคดีที่สามารถรอดออกมาได้นะคะ
แต่อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าชาวบ้านยัง
เผชิญกับความยากลำบากในการเดินทางนั้น